ด้วยเรื่องความเมียหลวงเห็นฮะ

เผือกทั้งหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า

เอ้ยซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปว่า

อยากให้ลูกมีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา

อาจจะอยู่เพราะเงินอ๋อไม่ต้องอยู่เพราะเงินนะคะ

ถ้ามุติจะพูดจริงนะอันนี้ขอเถียงแทนมันนะ
ละครส่งไปให้มันเยอะมากเลยนะ

ที่มันทำอะไรทั้งหลายอย่างอะที่มันทำธุรกิจอะ

ถ้าสมมุติทุกวันนี้คนส่งละครไปให้มันเกือบทุกวัน
พี่จะเชื่อไหมเพราะมันเป็นนางร้ายที่เล่น

จริงมันเป็นนางร้ายที่เล่นหน้าตบที่สุด
ไอ้เป้ยอะนะฮะเขาบอกว่า
ถ้าจะพูดเพราะเงินคงไม่เกี่ยวแล้วล่ะ

เขาทำผลิตภัณฑ์ขายได้เยอะมาก

ก็เพราะลูกเนี่ยแหละแต่อีกส่วนหนึ่ง
เป็นเพราะว่าพ่อแม่สามี
ไม่ยอมพ่อแม่รัก

พ่อแม่ก็คือพ่อแม่ของสามีรักหลาน

วันที่สามีเมียหลวงทำเอาแม่

ขอร้องไม่ให้เมียหลวงไป

แม่สามียังจะขอไปจัดการชะนีด้วยตัวเอง

แมวก็คือนางเจ๊มอยเนี่ยบอกว่า
มันร้ายนักทำของทุกอย่างใส่สามี

จริงแล้วเมียหลวงเนี่ยทำงาน

ไม่ได้รอเงินอย่างที่เขาพูดกันหรอก

ถ้างานเร็วๆนางรับนะแต่ถ้ามุกเป็นละครยาวๆนางไม่ไหวนางอยากจะ บางช่วงตอนที่เราทำตัวแม่นางก็มาเป็นพิธีกรกับตอนไอ้หนิงไปมันก็เอามาทำเป็นเอาตัวแม่มาทำ ที่สมมติไม่ต้องไปถ่ายละครแบบนาน งานแบบเร็วๆนะ งานแล้วเสร็จเร็วไม่ต่อเนื่องยาว

รนี่เป็นมุมของเมียหลวงแต่มุมของชะนีสวยอีกคนอาจจะมีเหตุผลของนาง
ถ้าใครมันลุกล้ำมากนักฟาดก็ฟาดได้นะคะแม่
นี่ ยังไงความจริงคือ

ความจริงก็คือเอาง่ายก็คือเป้ยก็ไปนั่นแหละ

ไม่แต่มันมัน มันเป็น เรื่องรุนแรงได้ไงที่จริงก็คืออาจจะคุยกันได้หรือเปล่า สำหรับเมีย

นิดนึง เขาก็ว่ากันว่าอย่างนั้น

เขาเล่าอย่างนี้มีคนเล่าเป็นนิทาน
เหมือนประมาณว่าพิตตี้อยู่คอนโด
ปรากฏว่าวันดีคืนดีสมมุติว่าอาจจะไปเคลียร์เจรจาพิตตี้

ปรากฏว่าก็เอาสามี ปรากฏว่าก็เอาสามีไปเคลียร์ด้วย จะขึ้นมานิทานทำไม
เคลียร์ไปเคลียร์มาเออเป้ยไม่ได้เป็นคน
ก็พาเพื่อนไปด้วย พาไปพามา

ปรากฏว่าทำไปทำมาพิตตี้เขาก็เลยฟ้องบุกลุกบ้านเขาสิ

แล้วเขาเขามีหลักฐานหรือไม่ ติดตามตอนต่อไปอ่านข่าวต่อไปค่ะ

เขาไม่ได้บุกเข้าไปในห้องมั้ง ใช่ไหมล่ะ

ก็ไม่รู้มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น คอนโดเป็นที่สาธารณะ

นางไม่เกี่ยว เออมานี่ดีกว่า